ได้เวลาสำคัญในการตรวจสอบสภาพอากาศแล้วครับ

สภาพอากาศเมื่อวานนี้โอ้โหได้รับผลกระทบกันไปเยอะ

เมื่อวานนี้คนกรุงผลกระทบจากน้ำท่วมนะคุณ
แต่ว่าต่างจังหวัดเรียกว่าผลกระทบจากน้ำท่วมพื้นที่นา

จากเรื่องของน้ำท่วมพื้นที่นาเนี่ยนะครับ
อีกหนึ่งเรื่องที่เจอกันเมื่อวานนี้ก็คือเรื่องของฟ้าผ่า
มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเกิดขึ้นด้วย

จากในวันนี้เราจะมาตรวจสอบสภาพอากาศแล้ว

จะรู้ได้ไงว่าจุดที่เรายืนอยู่เนี่ย

แต่ก่อนอื่นครับเดี๋ยวเราไปดูปัจจัยตัวสำคัญที่

ให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศในเมืองไทยของเรา
เมื่อวานที่ผ่านมาก็คือพายุโมรานะครับ

กลุ่มความชื้นต่างที่เกาะตัวขึ้น

เมื่อวานนี้เยอะเลยนะครับ

เพราะว่าพายุเวลาเขาขึ้นฝั่งเขาก็จะอ่อนกำลังลง
เวลาเขาอยู่ในน้ำน้ำถือว่าเป็นเชื้อเพลิงตัวสำคัญ
ทำให้พายุมีกำลังตอนนี้ขึ้นบกแล้วนะครับ

พอไม่มีเชื้อเพลิงหายไปกลุ่มฝนเห็นกลุ่มฝนใหญ่ไหมฮะ

กลุ่มฝนกลุ่มนี้ตอนแรกไปอยู่กับพายุ
แต่ว่าตอนนี้พายุไม่มีแรงดูดแล้วนะครับ
จึงพัดมาบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทยแทน
แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่ากลุ่มฝนกลุ่มนี้

จึงไม่สามารถที่จะข้ามมาประเทศไทยของเราได้มากนัก
แต่ก็จะทำให้มีฝนตกอยู่บ้างนะครับ

เน้นฝั่งตะวันตกกับบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน

คลื่นก็จะเริ่มอ่อนกำลังลงนะครับ
รสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็คือมรสุมฤดูฝนที่ก่อนหน้านี้
แรงเพราะว่าถูกเหนียวนำก็จะอ่อนกำลังลงด้วย
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับ

หลังจากที่พายุโมราได้

ตอนนี้กำลังจะค่อยสลายตัวเนี่ยนะครับ
ภาพรวมตลอดทั้งวันเป็นอย่างไร
จุดไหนยังเป็นจุดที่ต้องระวัง

เดี๋ยวมาดูในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก่อนนะครับ

จุดที่ยังคงต้องระวังอย่างที่บอกแล้วครับว่า

มีโอกาสตกร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองด้วย

ลำพูนลำปางสุโขทัย

ส่วนใหญ่ก็คือบริเวณทางตอนบนเช่นเดียวกัน

ยังเห็นเมฆเยอะอยู่นะยังเห็นเมฆ เยอะอยู่นะ ของพื้นที่ ถูกต้อง นะครับ
ส่วนจะสังเกตว่าตอนกลาง

ส่วนกรุงเทพเนี่ยนะครับเวลาสมมุติว่า
ถ้าเราจะคาดการณ์ฝน
คร่าวนะครับคาดการณ์ฝนคร่าวเนี่ย

วันนี้วันพรุ่งนี้ก็จะไม่ตก

อาจจะมีตกหนักมาอีกรอบหนึ่งนะครับ

หนึ่งเรื่องที่ตอนนี้สร้างปัญหา

เรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศเรื่องของฟ้าผ่า

จะทำยังไงดีจะรู้ได้ไงว่าจุดที่ตัวเองมีโอกาสเกิดเรื่องของฟ้าผ่าหรือเปล่า
เนี่ยนะครับวันนี้ฟังดีๆนะครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเวลาจะเกิดฟ้าผ่าเนี่ย
หรือว่ากลุ่มก้อนเมฆฝนฟ้าขนองนะครับมีลักษณะดำๆใหญ่ๆลอยต่ำลงมาแบบนี้นะครับ
กลุ่มนี้แหละทำให้เกิดเรื่องของลมกระโชคแรงฟ้าผ่า
ถ้าหากระหว่าง หนึ่งถึงสามสิบ เนี่ยนะครับได้ยินเสียงฟ้าผ่านั่นหมายความว่ากลุ่มฝนกำลังเคลื่อนตัว
มาหาเรานะครับแล้วก็จุดที่เรายืนอยู่เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฟ้าผ่าด้วย ดังนั้นให้หาที่หลบภัยที่มีที่กำบัง
จะรู้ได้ยังไงว่าจะออกไปได้เมื่อไหร่นะครับ

นะครับแล้วก็ค่อยออกไปนะครับก็จะถือว่าปลอดภัย
แต่ถ้าหากออกไปแล้วรู้สึกขนลุกขนชันขนหัวลุกแบบนี้
แสดงว่าจุดที่เรายืนอยู่
มีความแปรปวนของประจุไฟฟ้าค่อนข้างเยอะ
แปรปวนแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดเรื่องของฟ้าผ่าได้อีก
นะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้นะครับไปใช้ได้
เผื่อที่จะต้องไปทำกิจกรรมกลางแจ้งในบริเวณที่มีสภาพอากาศแปรปวด
นี่คือภาพรวมสภาพอากาศหลังจากนี้เป็นต้นไป
คงจะอุ่นใจได้นะครับในหลายจุดหลายพื้นที่
แต่ก็ยังคงต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่อง
ปิดท้ายวันนี้เดี๋ยวเราไปตรวจสอบเวลาละสินอดของพี่น้องชาวมุสลิม
รวมไปถึงตรวจสอบสภาพอากาศในแต่ละจุดบนโลกของเรา

ขอบคุณนะครับ
يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب. رمضان. رمضان.
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ